ทีมชาติไทยครับแต้มแรกจะเป็นของใครน่าสนใจนะครับ
อ้าวแม่เขาหยอดมาแล้ว

อ้าวพลิกเอ็ดแล้วลงครับแม่
อ้าวแม่เขายอดมาแล้ว
ครูครับ

ดีครับ ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง

ฝากไว้ที่ปลื้มจิตแล้วนะครับตอนนี้

ยกมาที่หัวเสาเราบล็อกไว้ได้

เรายังเก็บเอาไว้ได้ครับ

ในห้องส่งร้องอู้หูกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้ครับ
ล้นมาแล้วเป็นของยังครับ
มีบอลข้ามมาโอกาสเป็นของเรานะครับ